คุณผู้ชมมาดูเรื่องแปลกกันหน่อยดีกว่าที่ศรีสะเกษค่ะมีผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าเขาเห็นดวงไฟปริศนา
ดวงไฟปริศนามาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะ วันนี้กลางคืนเนี่ย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมว่านี่คืออะไรคะเธอก็ถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็ไปโพสต์ในโลกออนไลน์นะคะ
ผีโพรงอะ ใช่ ใช่หรือไม่ใช่อย่างไรคุณผู้ชมเคยเห็นดวงไฟลักษณะนี้ไหมลองดูนิดนึงค่ะ
อ่านี่มันบินเร็วด้วยผีโพรงตัวนี้ ไม่แน่ใจมันกระพริบนิดนึงด้วย
มันออกแดงแดงส้มส้ม เออนี่มันบินหรือว่ากล้องสั่น
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยขอไปดูนิดนึงก็แล้วกัน
ครับไปที่ทุ่งนานอกหมู่บ้านระหว่างบ้าน
รังแร้งหมู่สี่นะคะกับบ้านนนกองหมู่สิบ
ตำบลโพชัยอำเภออุทุมพิสัยจังหวัด
ศรีสะเกดนะคะ ก็เป็นสถาน ครับ
ที่ตามที่ผู้โพสต์บอกเลยว่าเจอดวงไฟปริศนาตรงนี้
ผู้โพสต์คลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะนายเจษดาอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาก็พาไปดูเขาบอกว่าช่วงค่ำยี่สิบเอ็ดธันวาคม
เขากลับจากไปขายของที่ตลาดนัดที่อำเภอโพศรีสุวรรณ
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านผ่านเส้นทางตรงนี้ แล้วก็มองไปห่างจากถนนสักประมาณห้าร้อยเมตร
เห็นดวงไฟประหลาดลอยอยู่ยอดต้นไม้ก็ขี่รถชะลอ
หยิบมือถือมาถ่ายไปเรื่อยคือที่ภาพมันเลื่อนก็คือขี่รถแล้วก็ถ่ายไปด้วยอะค่ะ
แล้วไฟมันก็ลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นลอยลงช้าไม่ได้นิ่งอยู่กับที่
ก็เลยไม่รู้ว่าคือดวงไฟอะไรถ่ายคลิปอยู่สักนาทีนึงอะนะคะ
ก็แอบคิดไปว่าเอ๊ะเคยได้ยินผู้เท่าผู้แก่พูดถึงกระสือ
เคยได้ยินคนพูดถึงเรื่องผีโพงก็เลยไม่แน่ใจว่าคืออะไรอะค่ะ
ก็เลยให้แฟนเอาคลิปไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะครับ
ตัวผมเองนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่นะฮะ
เรื่องลึก เรื่องอะไรอย่างนี้ แต่แต่แต่ ใช่แต่ทีนี้มาเจอกับตัว
แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะฮะ ไม่เชื่อว่ามันเป็นอะไร ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่
แต่ผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะฮะเพราะว่าถ้ามันจะเป็นดวงจันทร์หรือเป็นแสง ที่มันขึ้นเป็นไฟเป็นอะไร
มันน่าจะอยู่กับที่แต่ทีนี้มันเคลื่อนที่ไปเรื่อย
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านนนกองหมู่สิบที่ตำบลโพชัยอะค่ะ
ก็เป็นพื้นที่ติดต่อกับบ้านรังแรงเขาเชื่อว่าเป็นกระสือ
ครับ หรือไม่ก็อาจจะต้องเป็นผีโพงอย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละ
เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นบ่อยนะคะ ลอยอยู่บนยอดไม้แถวแถวต้นไม้ใหญ่
ส่วนใหญ่จะเห็นในวันพระใหญ่ก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องลี้ลับที่ยังมีอยู่จริง
ดวงไฟแต่ไม่ได้สนใจเพราะเขาเห็นกันบ่อยค่ะ
เมื่อสิบปีที่แล้วไปส่งพริกกับเท่าแก่
ไฟน่าจะมาตามถนนแล้วก็จะเป็นรถพลิกอัพเท่าแก่ไปส่งกระสอบพริก
ตามสวนค่ะทุ่งนา

มันจะลอยมาพอมาถึง

แต่มันก็เป็นความเชื่อเนอะ ค่ะ
ส่วนมากไปหากบจะเจอ

ก็แบบว่าเขามาให้เราเห็นเราก็ต่างคนต่างไป
คืนนี้เนี่ยคุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวของเรา
ก็ตามคนที่ถ่ายคลิปอะนะคะไปดูดวงไฟปริศนา

เป็นทุ่งนามันก็เปลี่ยววังเวง

ไม่ใช่มันคงดูหน้าปียชาติมาทำอะไร
นี่ไง มาทำอะไรอุ้ยน่ารักนะนกฮูก น่ารักมากนะ

ไม่เจอดวงไฟค่ะปิยชาติบอกพี่อุ๋ยเจอนก
กอะเอาไหมให้ถ่ายไว้ไหมถ่ายไว้ให้ดูหน่อย